ดูเหตุอุทาหรณ์เกิดขึ้นกันหน่อยที่จังหวัดจันทบุรี
ใครที่เป็นแม่ลูกอ่อนแม่มือใหม่ป้ายแดง

คุณแม่วัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะมีลูกคนแรกน้องได้อายุห้าเดือนสามวันเป็นลูกชาย
ปรากฏว่าคุณแม่ให้นมลูกให้จากเต้าก็ช่วงกลางดึก
หลับกันไปทั้งแม่ทั้งลูกตื่นขึ้นมาอีกทีน้องกลายเป็นศพแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจสพเมืองจันทบุรีได้รับแจ้ง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ภายในห้องพักพบศพเด็กทารกเพศชายอายุห้าเดือนสามวัน
หงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนคือศีรษะของน้องเนี่ยตะแคงไปด้านซ้าย
ไปตรวจสอบฟองน้ำลายออกมาจากทางปากทางจมูก
แล้วก็มีผ้าห่มสีแดงลายการ์ตูนวางอยู่ข้างตัวน้อง
ตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
โอ้โหทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยตกใจตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกเพียงสั้นบอกว่าผ้าห่มคลุมหน้าลูก
พอเอาผ้าห่มออกตอนนั้นเจอลูกนอนตายแล้วนอนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็สอบถามพ่อของน้องชื่อว่านายลิขิตเพ็งเดชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นพ่อของน้องที่เสียชีวิตชื่อว่าน้องไตตันเนี่ยนะคะ
คุณพ่อมีอาชีพเป็นช่างแกะสลัก
แต่เมื่อวานเนี่ยต้องหยุดงานนะคะแน่นอนไม่ปล่อยให้แม่ของน้องไตตันอยู่คนเดียว
เพราะว่าแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ
ร้องห่มร้องไห้ทั้งคืนเพ้อถึงลูกชาย

ก็ต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็ปลอบใจอยู่เป็นระยะแบบนี้ ครับ
ลิขิตเล่าต่อบอกว่าหลังจากที่ภรรยาให้นมลูกแล้วก็เผลอหลับไป
ช่วงบ่ายเขาตื่นขึ้นมาทันทีที่ลืมตานะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูนะทันทีที่ลืมตามองไปที่ลูกก่อนเลย
โอ้โหเห็นผ้าเนี่ยค่ะมันไปคลุมหน้าลูกแล้ว
ก็เลยเอื้อมมือไปเอาผ้าห่มออกตกใจเลยค่ะ
ลูกชายเนี่ยน้ำมูกไหลน้ำลายปนเลือดซึมออกมาจากปาก
รู้แล้วตอนนั้นเอกใจแล้วว่าลูกน่าจะไม่รอด
เจอลูกสภาพแบบนี้ฟังเสียงพ่อหน่อยค่ะ
แต่พอเห็นหน้าลูกคือเราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นไอ้นั่นไปแล้ว
แล้วก็ปลุกภรรยา ใช่
ลั่นผมก็เปิดประตูเรียกลูกพี่ลูกพี่ผมก็นั่ง

เนี่ยทีนี้แต่หมอเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ
สาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวต้องไปชนะสูตรเพราะอะไร

ก็ไปตรวจสอบน้องประวัติน้องไตตันนี้
ว่าน้องเนี่ยตอนที่น้องอยู่ในคันแล้วคลอดออกมาเนี่ย
สุขภาพเป็นยังไงแข็งแรงหรือเปล่า

แม่บอกเลยนะคะแม่น้องไตตันบอกว่า
คือน้องเนี่ยร่างกายแข็งแรงตั้งแต่อยู่ในท้อง
จนกระทั่งคลอดออกมาครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเออ
แล้วตอนที่เราคุยกับแม่น้องไตตันเนี่ยน้อง
แม่ของน้องร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา

ช่วงที่ให้นมลูกเป็นช่วงเช้าตามปกติที่ลูกชายเนี่ย

เขาจะทานนมทุกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ก็ตื่นขึ้นมาให้นมเป็นระยะให้นมจากเต้า
ตอนนั้นน้องเนี่ยทานไปไม่เยอะแล้วก็เผลอหลับไปทั้งแม่ทั้งลูก
เธอก็เอาผ้าห่มผ้าห่มผืนเดิมที่เคยใช้ปกติ
มาคลุมหน้าอกไว้ทับหน้าอกไว้

จากนั้นก็เผลอหลับไปพร้อมกับลูกชาย
สามีก็นอนอยู่ข้างตื่นขึ้นมาตกใจค่ะ
เพราะว่าสามีบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

อันนี้มันเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ
อาจจะมาจากโรคหนึ่งที่เกิดในวัยเด็กวัยนี้ก็เป็นไปได้
ทำไมเราไม่เอกใจว่าทำไมลูกเราไม่ตื่นวะหรือว่ายังไงเราไม่ได้ตื่นมาดูลูกเราก็หลับเห็นเขาหลับแล้วก็เราก็หลับไปด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเราหลับไปนานเท่าไหร่แล้วเราก็แบบทำไมไม่เอะใจว่าทำไมลูกไม่ร้องเลย
ไม่ตื่นสักทีอะไรเงี้ยทำไมเราไม่เอกใจตรงนี้เลย จนแฟนตื่นมาเห็นผ้าห่มปิดหน้าลูกแล้วเขาไปดูกลัวลูกหายใจไม่ออก ไปเปิดมาคือตอนนั้นคือเขา
คือเบื้องต้นเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ
สาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้คุณหมอยังไม่ยืนยันนะคะ
ว่าน้องขาดอากาศหายใจจากการมีผ้าห่มไปปิดหน้าหรือเปล่า
แต่หมอบอกว่าตัวนี้ มันเป็นกรณีน่าศึกษามาก
เคสการเสียชีวิตผิดธรรมชาติเพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่า
เดี๋ยวขอนำศพน้องไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
พ่อแม่ของน้องไตตันก็อนุญาตนะคะบอกว่าให้ทำตามขั้นตอนไปเลย
แล้วก็กำหนดผ่าชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงการเสียชีวิตวันนี้นะคะ
แต่ ยิ่งเศร้า ไปอีกก็ คือ ผู้หญิงทำหมันไปแล้วด้วย แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ อืม ค่ะ
อยากมีใหม่ก็ ไม่ได้แล้วอะนะครับเอาเสียใจด้วยนะครับ ก็ยาก
ยังไงคุณผู้ชมที่มีลูกเล็กเด็กแดงแบบนี้ต้องดูแลให้ดี